คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของตาลานจากกาญจนบุรีนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษนะครับให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรานะครับ
การตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้ครับ
ซึ่งโบนัสในตู้นะครับก็จะประกอบไปด้วยจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้ ห้าพันบาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากหรือได้น้อยเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่องวัดนางามครับ
ลำบากที่สุดก็คือเรื่องไม่มีอะไรให้ลูกให้ร่านกิน

ก็บอกกับหลานว่าเออเราไม่มีอะไรกินนะลูกหน้าเราก็กินไปอย่างนี้นะ
มันก็บอกพอกินได้
น้ำตาตกไม่อยากมอง
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
กิจกรรมทำบุญวันศาสตร์ไทยของวัดนางามปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
ขอตอบข้อสาม สิบห้าถึงสิบเจ็ดเดือนสิงหาคมครับ

กิจกรรมทำบุญวันศาสตร์ไทยของวัดนางามปีนี้นะครับ

ทำไปได้แล้วหนึ่งข้อนะครับครอบครัวของคุณตาสำราญจากกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ตาดีใจเหรอครับ
มันเป็นยังไงครับไหนบอกความรู้สึกเราหน่อยสิ
เฮ้ยเร็วเร็ว ฮะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เอ

คุณผู้ชมครับ คุณตาสำราญเกิดอาการช็อก
หลังจากที่ประกาศว่าได้รับเงิน ห้าพัน บาท
สร้างความตกใจให้คุณชายาและทีมงานเป็นอย่างมาก
หลังจากช่วย ปฐมพยาบาลดมยาดมกินยาหอมเรียบร้อยไม่เป็นไรนะ
คุณตาก็ได้สติและพร้อมฟังคำเฉลยในข้อต่อไป
โอเคมา เข้าใจความรู้สึกนะ

ถ้าเผื่อว่าถูกนะครับข้อต่อไปก็จะได้กุญแจเพิ่มอีกหนึ่งดอกเช่นกันนะฮะ
เรื่องนี้ก็คือปลื้มจิต
เป็นคนอำเภออะไรนะครับ
ตอบตัวเลือกที่สี่อำเภอวิเศษชายชาญ

เป็นคนอำเภอชัยโยครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะครับ

ก็คือเรื่องเมนูไข่ครับ

ถ้าไม่ช่วยตาก็จะเหนื่อย

จำนวนสองจานภายในเวลาสามนาที
น้องฟลุ๊กทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้ ได้ ได้ครับ
เวลาที่ใช้ไปนะครับก็คือสองนาทียี่สิบสามวินาทีครับ

ครอบครัวของตาลานนะครับจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

เงินทุนนะครับไปต่อชีวิตในตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
ฟังเฉลยจากเรื่องสุดท้ายที่เหลือนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องจังหวัดกาญจนบุรีครับ
มันถากหญ้าตัดอ้อยทำทุกอย่างที่เข้ามารับจ้าง ทำงานแค่วันสองร้อยห้าสิบเราเองเราก็เป็นเบาหวานก็ไม่ค่อยจะไหว คือนั้นคือไปขุดมัน ไปรับจ้างเข้า ทีนี้เรา ก้มเก็บห้องมันไปโยนห้องมันไม่ไหว

แล้วก็อู้บางทีก็โลมไป

นักแสดงท่านใดต่อไปนี้ไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรี
คุณธนวัฒน์ประสิทธิสมพรจ้ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ครับ
มีอยู่สามท่านคือเป็นคนกาญจนบุรีหมดเลย
มีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่ไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรี

คุณนาราเทพนุภาไม่ใช่คนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ครอบครัวของคุณตาสำรานนะฮะ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
และกุญแจต่อชีวิตสองดอก
มีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับ
ฉะนั้นต้องเลือกกุญแจก่อนได้กุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน

กุญแจดอกที่สองใครจะเลือกครับ

ไปที่ตู้นะครับว่าเราเลือกกุญแจดอกนี้แล้วมันน่าจะคู่กับตู้ใบนี้แน่

กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีกับการไขกุญแจนะครับ

นัสหลังตู้นะครับขอให้โชคดีนะฮะ

บ้านเท่าไร หนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งครับ
ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพันบาทครับ
ฉะนั้นมาดูหลังตู้โบนัสที่เหลือกันนะครับว่าหนึ่งหมื่นบาทอยู่ที่ตู้ใบไหนกันเอ่ย
หมื่นบาทอยู่ที่ตู้หมายเลขสองนี่เองนะครับ
ยังอยู่อีกหนึ่งใบนะครับนั่นก็คือหมายเลขสามนะครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ครอบครัวของคุณตาสำราญจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นครับ สองหมื่น บาท
คุณผู้ชมครับหลายครั้งที่เราอาจจะคิดว่าเราไม่มีกิน
แต่ขอให้คิดว่าเรายังมีกันและกัน
และครอบครัวก็คือพลังที่จะพาให้ทุกคนก้าวข้ามทุกเรื่องร้ายในชีวิตไปได้
ผมเชื่อในพลังความรักและผมก็เชื่อนะครับ
เชื่อมั่นในน้ำใจของคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยว่า
คุณผู้ชมไม่ทอดทิ้งครอบครัวของคุณตาแน่นะครับ
น้ำใจเล็กน้อยของท่านเปลี่ยนชีวิตหลายครอบครัวมาแล้ว
ผมขออนุญาตฝากครอบครัวนี้ไว้อีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ
และขอบคุณเรื่องราวสำหรับครอบครัวของคุณตาสำรานที่มาถ่ายทอดในวันนี้ด้วย
ขอให้คุณพระคุ้มครองนะครับและมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ

เราไปฟังความรู้สึกของครอบครัวของคุณตาสำรานว่า
เขามีวิธีมองบวกบวกพลังต่อชีวิตได้อย่างไรบ้าง

สนับสนุนช่วงมองบวกบวกพลังต่อชีวิตโดยเครื่องดื่มกระทิงแดง
ไม่มีอะไรให้ลูกให้ร่านกิน

ซื้อก็บอกกับหลานว่าเออเราไม่มีอะไรกินนะลูกหน้าเราก็กินไปอย่างนี้นะ
น้ำตาตกไม่อยากมองทำไมชีวิตถึงได้ตกถึงขนาดนี้
ที่มองไปย้อนกลับไปก็ว่า เห็นลูกกับหลานนั่งกินข้าวกับน้ำปลา
แต่สักวันหนึ่งจะต้องมีกับข้าวกินดีอย่างเขา
ร้านไม่มีกินหนึ่งข้าวเก่าข้องเก่าไปค่าย
กลับมาเขาก็ซื้อหมูมาซื้อไข่มาซื้อผัก
มาเขาก็ห้ามาหวายให้ตลอดโอ้โหแม้กระทั่งชีวิตเขาก็ให้ได้
ที่ผมมาได้จะห้าทุนไปทุ่มบ้านเอาดินทุ่มบ้าน
เราก็จะได้ปลูกบ้านใหม่จะได้ให้ลูกและหลานได้อยู่สบาย
ดีใจที่จะได้เงินตรงนี้ไปต่อชีวิต
วันนี้สัญญากับลูกไว้ว่าจะพาลูกไปกินข้าวผัดกะเพราจ้า

ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมองบวก

ตอนที่รู้ว่าแกเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เครียดฉันจะทำยังไงฉันจะอยู่ยังไง
หนูจะช่วยแม่หาเงินมารักษาพ่อ

ที่มันเป็นกำลังใจให้ป้าสู้

ภายในเวลาสามนาทีครับ
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้

โปรดติดตามตอนต่อไป